อันนี้ที่ เชียงใหม่นะ ผมพาลงไปที่จังหวัดยะลากันบ้าง มีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ ค่ะ ใช่
เพราะว่ามีการจัดแข่งขันโมโตครอสสร้างพื้นที่ปลอดภัย
แล้วก็สนับสนุนให้เยาวชนไม่ไปซิ่งนอกสนามให้มาซิ่งในสนามแบบนี้

กองเชียร์รุ่นจิ๋วมาดูนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นทางเรียบ อันนี้เป็นมอเตอร์ครอส จะ เอออันนี้เป็น

โอ้โหนี่แล้วนักบิดก็รุ่นจิ๋วเหมือนกัน

มีทั้งสาวน้อยสาวใหญ่นะฮะหนุ่มหล่อสาวสวยแบบนี้นะครับ
เป็นสนามแข่งขันรถจักรยานยนต์วิบากณเรน บ้านบูเกะหมู่ที่ สอง ตำบลบางโงยซิแน
อำเภอยหาจังหวัดยาลานี่บึ้นไปแล้วคุณ
นี่เขาใช้ทักษะแล้วก็ความสามารถอย่างมากต้องฝึกฝนนะคะ
ต้องฝึกนะครับเขามีการแข่งขันมอเตอร์ครอส
การกุศลสมทบทุนให้กับมัศยิตบ้านบูเกะแล้วก็แสดงพลังสร้างพื้นที่ปลอดภัย
ให้ภายนอกได้รับรู้และสนับสนุนให้เยาวชน
หันมาแข่งขันรถในสนามตามกฎกติกาและตามกฎหมายที่ถูกต้องนะครับ
และที่สำคัญปลอดภัย
ซึ่งมีนักแข่งมอเตอร์คลอสจาก เจ็ด จังหวัดภาคใต้เลยนะฮะ
ทั้งจากนครศรีธรรมราชยะลาปัตตานีนราธิวาสพัทลุงสงขลาและจังหวัดตรัง
มีทั้งนักแข่งรถจักรยานยนต์วิบากระดับแชมป์ภาคใต้

นักแข่งขันมืออาชีพเข้าร่วมการแข่งขัน
เมื่อกี้เห็นสีหน้าสีตา โอ้นึกว่าเป็นแค่เด็ก อา
เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันบอกว่าพื้นที่
จังหวัดชายแดนภาคใต้มีเหตุการณ์ความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งอำเภอยะหาเป็นหนึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
แล้วก็ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ประชารัฐร่วมใจ
นำร่องสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
แล้วก็ปลอดเหตุการณ์สร้างพื้นที่ปลอดภัยนะครับ
ดังนั้นกิจกรรมต่างที่เป็นการรวม
เอาซึ่งความรักความสามัคคีจึงถูกจัดขึ้นมากมาย
ก็เป็นสิ่งที่บอกว่าประชาชนในพื้นที่นั้นมีความสุขนะครับ
มีกิจกรรมร่วมกัน พร้อมแสดงออกถึงความรักความสามัคคีและความสามารถของเยาวชนด้วย เออ อ่าฮะ ใช่ครับ อ๋อเด็กๆกลุ่มนี้หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะอันตรายหรือเปล่านะ คะ มีการฝึกฝนมาเป็นอย่าง ดีและคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่พาไปแข่งเอง อ่า
แล้วก็มีการฝึกฝนดูแลเป็นอย่างดี
และที่สำคัญนี้ได้สารความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย

แล้วก็เขาใส่อุปกรณ์นะป้องกันเต็มที่
ลงสนามแบบนี้สนามเขามีการตรวจมาตรฐานเต็มที่